สำหรับอดีตคนเคยรักกันแต่ว่าจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
สำหรับมินดามีทรัพย์สินและแซคชุมแพร
ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เขามีประเด็นดราม่ากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาจบกันไม่สวย
เคยแฉกันไปมาทั้งความเจ้าชู้ของฝ่ายชาย
รวมไปถึงมีการกล่าวอ้างว่ามินดาเนี่ยเรียกร้องเงินถึงสองล้านเป็นค่าเสียเวลาที่คบหากัน
และปมเรื่องเงินก้อนนี้นี่แหละค่ะ
เป็นที่มาให้ในวันพรุ่งนี้สาวมินดาพร้อมด้วยทนายเจมส์จะไปขึ้นสารรัชดา
เพื่อไต่สวนมูลฟ้องที่เธอฟ้องหมินประมาทแซคชุมแพรไว้
ฝั่งตัวเองเนี่ยก็มีหลักฐานพร้อมที่จะสู้คดีอย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะคะ
มันก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
ถ้ายังจำกันได้เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วช่วงเวลานี้พอดีเลย
แล้วเขาเลิกกันเลิกกันไปก่อนที่จะมีดราม่านี้ไปอีกหนึ่งปี
ก็คือว่าเลิกกันได้นานแล้วเหมือนกันนะ

อ่านะคะก็อย่าทำผู้หญิงเนาะนะคะ

ใช่รักมากก็เกลียดมาก นะคะรอดูแล้วกัน